เรามีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
มาให้คุณผู้ชมได้ประทับใจต่อเนื่อง
เรื่องราวนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวประทับใจของตำรวจที่ปราจีนบุรี
เขาไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินขายของเดินเดิน

แล้วตำรวจอะเขาเห็นใจเขาก็ไปดูไอ้น้องขายอะไรก็เลยช่วยซื้อ

โอ้ยเนี่ย
พี่ตำรวจขับรถมาตามไล่หลัง
เห็นแบบนี้เดินขายอยู่แบบนี้แดดมันก็ร้อนนะ
เนี่ยแล้วก็เลยทักเขาน้องน้องขายอะไร

เออแล้วผู้กองบอกเดี๋ยวผู้กองซื้อช่วยซื้อหน่อย

ใช่นะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะร้อยตำรวจเอกขันรุ่งสีม่วง
รองสารวัตรป้องกันปราบรามของสภวังขอนแดงที่อำเภอนาดี
จังหวัดปราจีนบุรีขับรถไปออกตรวจพอดี
ก็มาเจอกับน้องคนนี้อายุ สิบสี่ ปี ถือตะกร้าขายขนมแบบเนี้ย
เดินมาเรื่อยตั้งแต่บ้านล้อออกมาตามถนนตามหมู่บ้าน
ถนนสายสามศูนย์สี่ค่ะระยะทางที่รู้มาจากน้องเนี่ย
แปดกิโลนะตำรวจบอกโอ้โหเห็นใจสงสาร
ช่วยซื้อขนมของน้องไปค่ะแต่แต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะ
ทีนี้พี่ตำรวจเขาเลยคิดโอ้ซื้อขนมมันน่าจะไม่พอไหม
เลยมาคิดกันว่าจะช่วยน้องเขายังไงต่อ
ก็เลยเอาเรื่องของน้องไปปรึกษากับผู้บังคับบัญชาที่โรงพักกัน
ตำรวจทั้งโรงพักเลยคุณผู้ชมลงขันกันค่ะ
ลงขันกันคนละร้อยสองร้อยบ้างทำยังไง
มาแล้วเห็นไหมล่ะเขามาไหนมาร้านขายจักรยาน
เพราะว่าพี่พี่ตำรวจรวมเงินได้สองพันห้า
ไปซื้อจักรยานให้น้องน้องจะได้ไม่ต้องเดินค่ะ
ผมก็เห็นน้องเขาถือตะกร้าขายสิ่งของ
แล้วก็ได้สอบถามว่าขายอะไรบ้างในแต่ละวัน ครับ
ก็รู้ว่าเป็นพวกขนม
แม่เขาทำให้แล้วก็ให้มาขาย
เพราะว่าเขาไม่มีจักรยานที่จะ
ใช้ในการบรรทุกของไปขาย
ครับก็ได้ข้อมูลแบบนี้แล้วก็เห็นภาพ บ่อยๆแบบนี้
ในใจก็เลยนึกสงสารน้องเขา
โอ้โหนี่แหละค่ะพี่ตำรวจนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราเลยไปดูกันหน่อย
นี่นี่ได้จักรยานใหม่แล้วจากตำรวจ
ทีมงานทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านเนี่ยนะคะ
ไม่มีเลขที่แล้วค่ะอยู่ที่บ้านทัพลานที่อำเภอนาดี

แล้วก็ข้างฝาก็เป็นสังกษีแบบนั้นแหละค่ะ
ไปดูหน่อยแล้วก็ไปเจอกับน้องจริงค่ะ
เด็กหญิงกริสราอินเอี่ยมอายุ สิบสี่ ปี น้องมะนาว
น้องมะนาวเนี่ยก็กำลังจะเดินออกจากบ้านพร้อมตะก้า
ขายขนมฝักบัวเนี่ยไปขายแต่ตอนนี้มีจักรยานแล้วไม่ต้องเดินละ
แม่ค่ะนางกาญจนาอินเอี่ยมอายุสี่สิบปีเล่าแบบนี้
ก่อนหน้านี้ทำขนมขายเลี้ยงชีพช่วงโควิดระบาดก็ต้องหยุดขาย
แล้วต้องมาป่วยด้วยโรคกระดูกทับเส้นประสาทมือเท้าชาอีก
เดินไม่สะดวกก็เลยคุยกับน้องมะนาวแบบนี้ว่า
เดี๋ยวแม่จะทำขนมนะแล้วให้หนูไปเดินขายดีไหม
ลูกบอกได้เลยแม่ลูกก็เอาไปขาย
ขายมาเนี่ยได้วันละสองร้อยสามร้อยบาทค่ะ
เมื่อก่อนจริงก็มีจักรยานนะเออแต่ว่ามันพัง
ลูกสาวเนี่ยจบป หกยังไม่ได้เรียนต่อเพราะว่ายังไม่มีเงินค่ะ
มะนาวบอกว่าหนูสงสารแม่แม่อยากหารายได้

บางวันมีคนมาทวงหนี้แม่ด้วยนะไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยตัดสินใจออกมาขายขนม
ตอนนี้ดีใจมากได้จักรยานใหม่แล้วตื่นเต้นมือไม้สั่นเลยอะ
ขนมนางเล็บนะคะ ฝักบัวก็มีค่ะ
ขนมถุงละยี่สิบบาทนะคะ
ตั้งแต่ได้รถมาก็สะดวกขึ้นค่ะ
เขาก็ถามหนูว่าหนูไม่ได้เรียนหนังสือ
หนูก็ได้บอกแม่หนูก็เลยบอกเขาไปว่า
หนูแม่ไม่มีเงินส่งให้เรียน
อย่างแม่หนูก็ทำงานไม่ได้

อยากให้แม่หายจากโรคนี้จะได้ เป็นเหมือนคนอื่นเขา
ก็อยากให้แม่มีทุกอย่างเหมือนคนอื่นเขาเหมือนแม่คนอื่น โอ้เด็กหญิงยอดกตัญญูเป็นกำลังใจให้น้อง ค่ะ สู้ชีวิตนะฮะ